คุณผู้ชมไปที่จังหวัดตากกันหน่อยค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง

ควักปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าไปเลยสามนัด
ยิงไม่โดนไม่โดนไม่เท่าไหร่

ไล่ฟันซะหนีกระเจิงเลยเพราะว่ากล้าด้วย

เป็นคู่อริกันแต่ดันยิงเขาไม่โดนนะคะ

ที่จังหวัดตากโดยตำรวจภูทรเมืองตาก

ในมือเนี่ยมีมีดดาบยาว

แล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าไปสามนัด
แต่สามนัดที่ยิงมาไม่โดนสักนัด
นายหนึ่งก็เลยคว้าเอามีดดาบยาว
วิ่งสวนออกไปเลยค่ะกะฟันคู่อริ

ถึงแม้ในมือจะมีปืนแต่ยิงเขาไม่โดนก็วิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยนะคะ
วิ่งไปทางถนนผ่านหน้าสำนักงานบังคับคดีแล้วก็หายไปกับความมืด
รถเนี่ยล้มระเนรนาดคว่ำอยู่กลางถนนเลยค่ะ
ช่วงแรกในหนึ่งเนี่ยยังอยู่ในอาการมืนเมานะแล้วก็ตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการส่งมีดดับให้ตำรวจ
กระทั่งสารวัตรทหารมณฑนทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์เดินทางมาถึงค่ะ
พอเห็นทหารปุ๊บนายหนึ่งรีบมุดรั้วลวดหนามออกมาแล้วยื่นดาบที่ถือในมือส่งให้ทหารเลย
เพราะว่าอดีตเคยเป็นทหารเกณฑ์มาสองปีก็รู้สึกคุ้นชินมากกว่า
พอเจอสารวัตรทหารก็มั่นใจว่าเออเนี่ยแหละปลอดภัยแล้ว
หนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่ในสวนตรงข้ามบ้านพักค่ะ
อยู่นายบอมที่เป็นวัยรุ่นคู่อริเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็เรียกชื่อ
จากนั้นก็ยิงใส่เลยสามนัด แต่สามนัดที่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่โดน
ด้วยความที่ตอนนั้นเมาแล้วด้วยไม่กลัวตายอีก
ก็เลยคว้ามีดดาบที่วางอยู่ใกล้เนี่ยมุดรั้ววิ่งไปเงื้อหมายจะฟันเลย
ปรากฏว่าในบอมก็ตกใจนะคะ ทิ้งปืนทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
ส่วนตัวเองก็อย่างที่บอกพอเกิดเรื่องก็อารมณ์เมาด้วยตื่นตกใจด้วย
ก็เลยมือยังมีมีดดาบอยู่แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในสวน
จนกระทั่งตำรวจแล้วก็ทหารมาระงับเหตุนี่แหละค่ะ ครับ